เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ ชายหนุ่มคนหนึ่งหวังดีครับ
เจอพระท่านยืนอยู่ริมถนนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะอาสาพาไปส่งให้
พอจะนึกเรื่องราวออกใช่ไหมครับ ขี่รถไปได้สักพักสักพักสักพัก
พอถึงทางเปลี่ยวทำไมรถมันเบาอะ
หันหลังไปดูไม่มีใครนั่งอยู่ด้วยครับ อ้าว
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับญาติของพระสงฆ์รูปนี้นะครับ
รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตะบนทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสัมพันธ์นะฮะ
บึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์โดยนายบุญเพิ่มกลมกลึงอายุสี่สิบห้าปี
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าถึงเรื่องสุดหลอนนี้ว่า
พระรูปนี้ชื่อพระเสรีที่ชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงตาเสรี
มรณภาพไปนานเกือบสิบปีแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โน่น
ที่ผ่านมามีชาวบ้านพบเห็นวิญญาณของหลวงตาเสรีหลายครั้ง
โดยเฉพาะช่วงวันพระใหญ่ซึ่งคนที่เจอส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนในพื้นที่
แล้วก็ไม่เคยรู้จักกับท่านล่าสุดเมื่อคืนวันที่สามสิบ
พฤศจิกายนที่ผ่านมานายปริญญาโกมลสิงห์อายุสิบเก้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าวัดนะครับแล้วเห็นวิญญาณหลวงตาเสรียืนอยู่ตามลำพัง
จอดรถถามว่าท่านจะไปไหนพระก็ตอบว่า
จะไปบ้านญาติที่ซับปางช้างห่างไปสักสิบสี่กิโลเมตร
ไกลทีเดียวนะฮะ ด้วยความสงสารครับ
ชายคนนี้จึงอาสาพาพระไปส่งโดยให้ท่านนั่งซ้อนท้ายไปด้วย
และระหว่างทางก็ยังพูดคุยกันหลายคำนะจนใกล้ถึงที่หมายเป็นทางเปลี่ยว
ไม่มีบ้านคนตอนนี้รู้สึกว่าทำไมรถมันเบาก็เลยก้มเหลือไปดูกระจกมองหลัง
พระท่านไปไหนไม่เห็นนั่งอยู่แล้ว นายบุญเพิ่มยังบอกอีกว่า
เคยบวชอยู่ด้วยกันกับหลวงตาเสรีนะครับส่วนตัวยังไม่เคยเจอวิญญาณหลวงตาเลย
แต่หลานชายเคยเจอแล้วมาเล่าให้ฟังครับ
คนที่โดนส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนในพื้นที่ อ๋อ คือคนที่ไม่เคยเห็นหลวงตาแก
คนที่ที่เขาเล่าให้ฟังส่วนใหญ่นะครับพี่ คนที่ส่วนใหญ่พฤติกรรมที่มีคนเคยเห็นแล้วมาเล่าให้พี่ฟัง
จะเป็นยังไงบ้างพี่ ก็ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยคือให้ไปส่งให้ไปส่งบางช้าง
ครับ ให้ไปส่งที่ที่บ้านญาติแกที่อยู่ที่นู่น คือ ครับ แล้วก็จะหายไปเงี้ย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
ลักษณะนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ เจอแต่มอไซค์ส่วนใหญ่ เจอแต่มอไซค์
แต่รถยนต์นี่ ที่ที่ส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นแต่ว่ารถยนต์นี้เขาจะไม่จอด
ส่วนใหญ่เขาจะผ่านไปเลยแต่เป็นมอไซค์นี่ส่วนใหญ่จะจอดถาม
ด้านนายวีระจันทวงอายุเจ็ดสิบสามปี
คนนี้เป็นน้องของพระเสรีครับก็เล่าบอกว่าพี่ชายเนี่ย
บวชพระมาตั้งแต่สมัยเป็นนุ่มโดยบวชไม่สึกด้วย
แล้วท่านก็มรณภาพอย่างสงบในกุฏิเมื่ออายุเจ็ดสิบห้าปี
ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยตั้งแต่พระเสรีมรณภาพก็ยังไม่เคยเห็นหรือว่าเข้าฝันมาก่อนเลยนะครับ
อย่างนี้ความเชื่อเขาว่ายังไงก๊อฟ

จะเป็นห่วงพวงหรือเปล่านะจิตท่านก็ยังไม่ไปไหนนะฮะ

อันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลแต่ก็หลอนเหมือนกันนะ
นั่งอยู่ข้างหลังเราหันไปเอาหายไปแล้ว